แต่ก็ใช่ว่าดาราที่มีชื่อเสียงแล้วก็ดังจะรับงานรีวิว
หรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าทางสื่อออนไลน์ทุกคน

หลายคนที่ดังเขาก็ไม่รับก็มี

หรือบางคนที่ไม่รับเพราะว่าเขาไม่ได้ลองใช้จริง

ไม่รับฮะเพราะไม่มีคนมาจ้างอยู่แล้วครับ
ที่อย่างนี้ครีมหน้าขาวที่ไหนหน้าเด้งที่ไหนจะมาจ้าง

เขาก็บอกเพราะพอรีวิวคือมันต้องใช้ไง

ก็ยอมรับไหมล่ะว่าหลายคนที่รับรีวิวหรือโฆษณาสินค้า

เขาก็แค่มาถือหรือว่าพูดตามบทที่เขาว่ากันมา

อย่าพูดล้านเลยแบบสิบล้านด้วยมั้งเนี่ย
ไม่รู้ เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ผมก็เป็นฮะ ฝากบอกคุณอ้ำด้วยว่า ถ้าจะถ่ายชุดว่ายน้ำคู่กับผมผมพร้อมนะฮะ ดิฉัน ก็เป็นหนึ่ง ในนั้นค่ะชอบคุณอ้ำ ค่ะ ชอบค่ะ
ก็อ้ำพัชราภาเป็นคนบันเทิงคนแรกเลยนะครับ
ที่ออกมายืนยันเจตนารมณ์ของตัวเองที่ไม่รับจ้างรีวิวสินค้า
จากสินค้าที่เป็นพรีเซนเตอร์เป็นโฆษณาหลักจริง
อีกคนนึงก็คือนางเอกสาวปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์นะครับ
ลุ๊กก็บอกว่าหากเธอรับรีวิวสินค้าเหมือนกับคนอื่นนะ

ป่านนี้เธอรวยเละไปแล้ว
ไม่ได้รับแบบรับรีวิวอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ้ำเป็นของพี่ที่สนิทมีติดต่อมาเยอะค่ะ
ถ้ารับก็อาจจะได้บ้านหลังใหญ่
หนูรู้สึกว่าเหมือนถ้าเรารับแบรนด์นึงอะค่ะ
แล้วแบรนด์อื่นเรา รับ
นั่นหมายความว่าเราต้องใช้สินค้าเขาจริง
ซึ่งบางทีเวลาเรารับเงินเราอาจจะไม่ได้ใช้จริงก็ได้
มันไม่เหมือนกับการที่เราเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวไหนแล้วเราต้องลงทุนใช้จริง

อีกท่านหนึ่งนะครับนี่ก็กำลังดังเลยคนนี้

คนสวยนี่คุณภาคภูมิปลื้มปิ่มทุกคนค่ะ
แม่หญิงจันวาดปรางกันนรันนะครับ
เป็นนักแสดงสาวที่ตอนนี้กำลังแบบโด่งดังเลย
แต่เธอบอกเลยว่าตั้งแต่เข้าวงการ
ไม่ขอรับงานรีวิวสินค้าใดทั้งสิ้น
เราชัดเจนอยู่แล้วว่าเราไม่เคยรับอะไรเลยแล้ว
ก่อนหน้าที่จะทำผลิตภัณฑ์ก็ไม่เคยรับเช่นกัน
ย้อนกลับไปดูก่อนที่จะมีผลิตภัณฑ์เราก็ไม่เคยรับรีวิวอยู่แล้ว
อันนี้คือคุยกับผู้จัดการอยู่ประจำ
หรือว่าจะลองถามครีมอะไรต่างที่เคยติดต่อมา
ก็พูดชัดเจนว่าเออไม่รับงานหรือประเภทรีวิวค่ะ
เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าถ้ารับเนี่ยดาราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่รับไง
คือถ้ารับรีวิวสินค้าอะไรก็ต้องศึกษาดี
อย่าทำร้ายสังคมด้วยการตกเป็นเหยื่อเจ้าของสินค้าที่หลอกลวงผู้บริโภค
จริงๆรีวิวของเนี่ยเป็นอะไรที่ได้เงินง่ายมากนะสำหรับดาราทุกคนเนี่ย

เหตุผลเพราะว่าหนึ่งผมไม่ได้ใช้มันอะยิ่งแบบรีวิวเกี่ยวกับครีมกับอะไรพวกนี้ผมเป็นคนไม่ทาครีมเลยตั้งแต่เด็กไม่เคยทาครีมอยู่แล้วเราก็ไม่รู้จะรีวิวทำไม
สำหรับผมว่าเช็คให้ดีจริงๆดีกว่าว่ายาเนี้ยมันมีอย.จริงไหมมันถูกกฎหมายจริงไหมมันผ่านขั้นตอนแล้วแบบ ไม่ได้แบบมีการโกหกหลอกลวงใช่ไหม